นายกรัฐมนตรียอมรับนะครับว่าการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง
ในกรุงเทพมหานครหลังจากฝนตกอย่างต่อเนื่องนั้น
ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ
ขณะที่พื้นที่การเกษตรที่ได้รับผลกระทบณขณะนี้
สั่งให้กระทรวงมหาดไทยนั้นเร่งเยียวยาช่วยเหลือแล้วนะครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพูดถึงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ว่ารัฐบาลนั้นกำลังเร่งแก้ปัญหาเพราะไม่ใช่เรื่องง่ายและต้องใช้เวลา
เนื่องจากว่าการระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
มีระบบการระบายน้ำแบบเก่า
ซึ่งยังไม่สามารถระบายได้ดีพอครับ
แล้วก็ยืนยันว่ารัฐบาลนั้นทำอย่างเต็มที่
ที่ผ่านมาสามารถแก้ไขให้น้ำลดระดับได้พอสมควร
ส่วนการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ
รัฐบาลได้วางแผนเอาไว้แล้วซึ่งต้องแก้ไขทั้งภัยแรงน้ำท่วม
ขณะที่สถานการณ์น้ำในเขื่อนเจ้าพระยาขณะนี้
ปริมาณน้ำยังไม่ถึง สองพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร

ส่วนพื้นที่การเกษตรที่ได้รับความเสียหาย
มีอีก สิบสี่ จังหวัดที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ
และรอการระบายน้ำออกโดยกระทรวงมหาดไทย
มีมาตรการเยียวยาอยู่แล้วครับ
ด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า

เตรียมความพร้อมในการแก้ปัญหาอย่างรอบด้าน
และเชื่อว่าจะไม่มีปัญหาน้ำท่วมใหญ่เหมือนปี สองพันห้าร้อย
และยืนยันว่ารัฐบาลนั้นเตรียมการบริหารจัดการน้ำมาเป็นอย่างดีครับ